ทีนี้ค่ะคดีลุงวิศวะเชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้
เรื่องนี้เป็นข่าวดังเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่อ่างศิลา
อำเภอเมืองชนบุรีทุ่มหนึ่งสี่กุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
เหตุการณ์คร่าวก็คือลุงวิศวะเนี่ยค่ะอยู่ในรถเก๋ง
ก็คือไปกับแม่กับภรรยากับลูกจอดรถเพื่อซื้อของฝาก
แต่มีรถของกลุ่มผู้ตายอะค่ะขวางทางอยู่อืม
จังหวะแรกก็ทะเลาะกันแล้วคือบีบแตรเปิดไฟแล้วก็ลงไปด่ากัน
ต่อว่ากันทะเลาะกันไปแล้วรอบหนึ่งแต่พอรถของกลุ่มผู้ตายขับออกไป
รถของลุงวิศวะขับตามแล้วลุงวิศวะมีปืนอืม
แล้วก็กลุ่มของผู้ตายเนี่ยเขาก็ลงมาทะเลาะกันแหละลงมาหาเรื่อง
วิศวะบอกว่าป้องกันตัวเพราะในรถมีทั้งแม่มีทั้งเมีย
มีทั้งลูกเลยยิงปืนใส่เข้าไปเสียชีวิตไปคนหนึ่ง
นายนวพลหรือปอนผึ่งผายอายุสิบเจ็ดปีเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลย
คดีนี้คนวิจารณ์กันเยอะมาก ช่วงแรกแรกอะนะคะก็สงสารลุงวิศวะ
ว่าโอ้โหก็มากับลูกกับแม่กับเมียแล้วก็มาถูกกลุ่มวัยรุ่น
มาหาเรื่องมาทะเลาะมาโวยวายมาต่อว่าใส่แต่เสียงก็แตกออกเป็นสองฝ่าย
เพราะภาพจากกล้องหน้ารถของลุงวิศวะนี่แหละค่ะคือหลักฐานสำคัญนะ
มันทำให้เห็นว่าจังหวะนั้นลุงวิศวะโกรธขนาดไหน
ทำไมไม่ระงับยับยั้งชั่งใจถ้าจบตั้งแต่ช็อตแรกทะเลาะกันจุดแรก
ขับตามไปเรื่องมันก็คงจะจบอันนี้เป็นการพิเคราะห์จากศาลท่านด้วยนะคะ
ฉันพูดตามคำพิเคราะห์ของศาลเพราะว่าคดีนี้เนี่ยศาลชั้นต้น
พิพากษาไปยี่สิบเจ็ดกันยายนปีที่แล้ว ลุงวิศวะ
นายสุเทพโภชนะสมบูรณ์อายุห้าสิบปีที่เป็นวิศวกรนะคะ
สารท่านสั่งจำคุกสิบปีเลยนะคือตอนแรกเนี่ย
จำคุกสิบห้าปีแต่ลดโทษให้เหลือหนึ่งในสามก็คือสิบปี
ปรับคดีอาวุธปืน สองพัน บาท จ่ายค่าสินใหม่ทดแทน สามแสนสี่หมื่น บาท
พร้อมดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีนับตั้งแต่วันยื่นคำร้องขอ
จนกว่าจะชำระเสร็จ แล้วมาวันนี้สารอุทธรณ์ท่านก็พิพากษายืนตามสารชั้นต้นนะ
ครับลุงวิศวะโดนจำคุกสิบปีนะคะโอ้โห
และในรายละเอียดคำพิพากษาของศาลน่าสนใจมากจริงค่ะคุณผู้ชม
อุทธรณ์ท่านพิเคราะห์บอกแบบนี้นะคะก็คือพฤติกรรมของลุงวิศวะเนี่ยค่ะ
ก็คือตั้งแต่ต้นที่กลุ่มของผู้ตายจอดรถที่หน้าร้านขายของฝากกีดขวางทางออกของจำเลยก็คือทางลุงวิศวะเนี่ยค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยเถียงกันแต่ไม่มีการพูดจาที่ไม่สุภาพจากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด
แต่ทางฝั่งของลุงวิศวะกระพริบไฟใส่ บีบแร่หลายครั้งแล้วก็เริ่มพูดคำไม่สุภาพ
ในลักษณะยั่วโทษะของกลุ่มผู้ตายก่อน ตอนที่เขาขับรถออกไปแล้ว แล้วลุงวิศวะมีปืน
แสดงว่าตัวลุงวิศวะที่เป็นจำเลยอะค่ะกับภรรยาที่นั่งอยู่ในรถนะคะมีโทษะคือโมโห
เหมือนกับพร้อมที่จะทะเลาะกับกลุ่มผู้ตายตั้งแต่ตอนนั้น เพราะว่าตอนที่มีคลิปออกมาเรื่อย
แล้วคลิปที่ได้ยินเสียงจากในรถของนายสุเทพหรือว่าลุงวิศวะเนี่ยมันได้ยินเสียงหมด
ใช่ เรื่องการหยิบปืนเอาปืนขึ้นมาเปิดกระจกตะโกนต่อว่ากันอะไรกันเนี่ยนะ
สำคัญจริงแล้วสารท่านบอกว่าการที่ฝั่งจำเลยก็คือฝั่งลุงวิศวะอ้างว่า
เหตุการณ์นั้นน่ะทะเลาะกันนิดเดียวจบลงแล้วสารท่านบอกว่าฟังไม่ขึ้นนะคะ
ก็เพราะว่าเมื่อกลุ่มผู้ตายขับรถตู้อะไรออกกันไปอะค่ะ ถ้าลุงวิศวะซึ่งเป็นจำเลยในคดีนี้
มีสติ รู้จักยับยั้งชั่งใจ จอดรถรอสักพักเพื่อให้โทสะคลายลง
แล้วค่อยขับรถออกไปเหตุทะเลาะวิวาสในคดีนี้คงไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน
นี่คือตามคำพิพากษาของศาลเลยนะคะแต่จำเลยซึ่งก็คือลุงวิศวะเนี่ย
ขับรถตามไปในทันทีขับไปแซงบีบแร่ยาวใส่แสดงให้เห็นว่า
จงใจเจตนายั่วโทษะกลุ่มผู้ตายค่ะ
ไม่ได้เป็นการบีบแร่เตือนเหมือนที่ลุงวิศวะอ้างค่ะ
ส่วนนี้เป็นคลิปจุดปลายทางที่ว่ารถตู้เขาก็เหมือนกับตอนที่ถูกไล่มาเรื่อย
ก็เลยมาจอดดักใช่ไหมแล้วก็เนี่ยมีการลงไปกรู
สารท่านมองว่าเหตุการณ์นี้มันเชื่อมโยงกันนะคะตั้งแต่ต้นจนจบห้านาทีกว่าเอง
พฤติการเหมือนกับจำเลยเป็นคนเริ่มต้นก่อเหตุทะเลาะวิวาสด้วยซ้ำ
ก็คือเริ่มโมโหก่อนแล้วก็พอฝ่ายผู้ตายเขาตอบโต้ด้วย
ก็เลยเป็นการสมัครใจร่วมกันทะเลาะวิวาส
ดังนั้นจะอ้างว่าฝ่ายผู้ตายเริ่มก่อนก่อเหตุก่อนตัวเองป้องกันตัว
ชักปืนออกมาป้องกันตัวเองและคนในครอบครัว
สารท่านมองว่าฟังไม่ขึ้นนะคะ
ก็เลยพิพากษายืนตามสารชั้นต้นจำคุกสิบปีค่ะ
หลังจากทราบผลการตัดสินนะคะทางทนายความก็ขอ
ประกันตัวเพื่อสู้คดีในชั้นดีกา
ด้วยเงินสด แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ
แล้วก็บอกว่าน้อมรับในคำตัดสินของศาล
แต่ก็ต้องสู้เพื่อให้ความจริงปรากฏค่ะ
แล้วก็ตัวลุงวิศวะเขาบอกว่าเขามีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วย
ก็เลยเป็นสาเหตุที่ยื่นไปต่อสารว่า
ขอประกันตัวก่อนแล้วก็ไปสู้กันต่อในชั้นดีกา ก็ยังเคารพในกระบวนการยุติธรรมนะครับแล้วก็ คงจะต้องใช้สิทธิตามกระบวนการต่อไปแล้วก็เนื่องจากว่าทางคุณสุเทพมีปัญหาสุขภาพนะครับมาตั้งแต่เกิดเหตุแล้วล่ะโรคเบาหวานและก็โรค
ทางฝั่งครอบครัวของผู้ตายนะคะ
คุณแม่ก็บอกว่าพอใจคำตัดสินของศาล
แสดงให้เห็นถึงความยุติธรรมมีอยู่จริง
แม่บอกเหนื่อยมากที่ต้องมาสารสองปีแล้ว
แล้วก็ตั้งแต่หลังเกิดเรื่องเนี่ยค่ะ

ทางฝั่งของผู้ตายคือถูกคนในสังคมโลกโซเชียลต่อว่าเยอะมาก
ว่าไปก่อเหตุก่อนไปทะเลาะกับลุงวิศวะเขาก่อนอะไรแบบนี้นะคะ
แล้วก็ทางฝ่ายจำเลยไม่เคยไปคุยไม่เคยจ่ายค่าสินใหม่ทดแทนอะไรด้วย

แต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ผมว่าคดีนี้
เป็นอุทาหรณ์ชั้นดีสำหรับทุกคนในปัจจุบันเลย

เพราะปัจจุบันปัญหาบนท้องถนนลักษณะแบบนี้ก็ยังมีอยู่ทุกวัน